แน่นอนนะครับเรายังคงเกาะติดกับเรื่องของราคาทองคำนะฮะ
โอ้โหพุ่งแบบสุดมาก
วันนี้เนี่ยสูงสุดเนี่ยขึ้นไปตอนบ่ายสาม อ่า บ่ายโมงสามสิบแปดนาทีคุณผู้ชมเป็นการปรับครั้งที่ห้า
ราคาทองคำรูปภัณฑ์นะฮะขายออกขึ้นไปถึง สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท
คือถ้าเป็นภาษาพูดคุยกันคงบอกว่าบ้าบอ

คืออย่างที่บอกไว้ว่าปรับสูงสุดไปครั้งที่ห้าตอนบ่ายโมงกว่า
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยตอนบ่ายสองห้าสิบห้านาทีปรับลงมาแล้วอีกห้าสิบบาท
ล่าสุดนี่นะฮะทองคำแท่งก็รับซื้อที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ขายออกลงมาอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ
ทองคำรูปภัณฑ์ขายออกอยู่ที่สามหมื่นห้าร้อยนะฮะ
รับซื้อที่ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบสี่บาทเก้าสิบสอง สตางค์แน่นอนนะครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่าจนถึงปิดตลาดจะมีการปรับขึ้นอีกหรือเปล่า
ทำให้บรรยากาศตามร้านทองก็ยังคงมีคนเอาทองไปขายอย่างต่อเนื่อง
อันนี้ก็มาอัปเดตสั้นในช่วงนี้กับเรื่องของราคาทองคำ
เพราะว่าหลายคนก็ติดตามอยู่ว่าจะขายดีไหมนะช่วงนี้ราคาทองก็ดีเหลือเกิน
จะซื้อเพิ่มจะขายจะเก็บจะอะไรยังไงดีแบบไหนเดี๋ยวรอดู
คิดว่าช่วงประมาณสักปลายปีต้นปี วัคซีนโควิดมาเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะ เออ นะครับ